คุณผู้ชมฮะเรากลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
จากคดีที่พ่อค้ารับซื้อน้ำยาง

ท้ายที่สุดนะพบเป็นศพลอยทะเล

และท้ายที่สุดแล้วตำรวจออกหมายจับ

ซึ่งท้ายที่สุดอีกทีหนึ่งคือภรรยายอมรับสาภาพ
ว่าเป็นคนจ้างวานฆ่าสามีจริง
เหตุผลก็เพราะว่าสามีติดหนี้พนัน
นำที่ดินไปจำนองจนครอบครัวเดือดร้อน
แล้วก็สามียังชอบทำร้ายร่างกายเธอด้วยนะครับ
นี่เป็นข้อมูลจากทางด้านของฝั่งภรรยาเนี่ยนะฮะ
ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกระบี่

ได้มีความพยายามในการรวบรวมพยานหลักฐาน
และท้ายที่สุดได้ขออนุมัติศาลจังหวัดกระบี่

ก็คือนางบุหลันกำกิจอายุห้าสิบปี
ภรรยาของผู้ตายก็คือนายอูมาตนะครับ
อกจากนี้ยังอนุมัติในการออกหมายจับ
นายย่ากลชายใหญ่หรือว่าย่าโกบอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นญาติของนางบุหลัน
แล้วก็ยังมีนายเพรียวพันธ์ภูพันธ์พาณิชย์หรือว่าโออายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นลูกน้องของย่าโกบในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับ
โดยตำรวจได้นำตัวนางบูหลันไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เจ้าตัวยอมเปิดปากรับสาภาพนะครับ
ว่ามีส่วนรู้เห็นในการตายของสามีเพราะอึดอัดมานานนับสิบปี
หนี้สินที่สามีก่อไว้แล้วก็ถูกสามีทำร้ายร่างกายหลายต่อหลายครั้งนะครับ
โดยเล่าให้ฟังแบบนี้ครับเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนเกิดเหตุ
นายย่าโกบซึ่งเป็นญาติสนิทมาพบกับนางบูหลัน
และมีการพูดคุยกันถึงปัญหาของนายอูมาตรผู้ตาย
โดยนางบุหลันก็เล่าปัญหาเรื่องของหนี้สินที่นายอูมาตรก่อไว้
เกิดจากการเล่นพนันแล้วก็นำที่ดินไปจำนอง
จนทำให้ครอบครัวเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินจำนวนมาก
แล้วก็นายอูมาตยังเคยลงมือทำร้ายร่างกายนางบุหลันหลายครั้งนะครับ
ทีนี้ครับเมื่อนายย่าโกบได้รับฟังปัญหาแล้ว
อีกอย่างหนึ่งคือนายย่าโกบก็ไม่พอใจนายอูมาตอยู่แล้ว
เพราะช่วงที่นายย่ากล นายย่าโกบเนี่ยนะฮะลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ปรากฏว่าในครั้งนั้นนายอูมาตไม่ยอมช่วยในการหาเสียงให้
ทั้งที่จริงก็เป็นญาติกันแท้
แต่กลับไปช่วยคู่แข่งในการหาเสียง
จนทำให้นายย่ากลแพ้การเลือกตั้ง
นะฮะ นายย่าโกบเนี่ยย่าโกบกับย่ากลเนี่ยคือคนเดียวกันนะคุณนะคือคนเดียวกันแพ้การเลือกตั้ง
ทีนี้ครับก็เลยเริ่มที่จะมีการวางแผนกัน
ระหว่างนายย่าโกบกับภรรยาของผู้ตาย
นายย่าโกบสาภาพแบบนี้บอกว่าวางแผนร่วมกับนางบูหลัน
โดยได้ขอเงินจากนางบุหลันหนึ่งแสนบาท

เดี๋ยวจะกำจัดนายอูมาตรให้
แล้วก็ได้มีการเบิกเงินไปก่อน ห้าหมื่น บาทนะครับ
จากนั้นนายย่าโกบขี่รถจักรยานยนต์มารับนายอูมาตรที่บ้าน
ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
อุบายบอกว่าจะพาไปทำงานชิ้นหนึ่ง

แล้วพานายอูมาตรไปลงเรือ
ซึ่งบนเรือก็มีนายเพรียวพันธ์
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งรออยู่ที่เรือ
จากนั้นทั้งสามก็ขับเรือออกไปกลางทะเล
แล้วนายย่าโกบใช้ไม้ตีที่ใบหน้าของนายอูมาตไปหนึ่งที
นายอูมาตรตกลงไปในทะเลแล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
นะครับ และเมื่อวานนี้ตำรวจจับกลุ่มนายเพรียวพันธ์หนึ่งในผู้ต้องหาได้เป็นคนแรก
ล่าสุดเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้คุมตัวนายเพรียวพันธ์ลูกน้องคนสนิทของนายย่าโกบหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย
ไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสาภาพบริเวณจุดลงเรือนะครับที่ท่าเรือกูโบที่หมู่ที่
ตำบลหัวหินตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตา
ก่อนที่จะควบคุมตัวไปส่งพนักงานสอบสวนสพทรายขาวที่ ในพื้นที่ที่พบศพเนี่ยนะครับ
โดยในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับนายเพรียวพันธ์ให้การภาคเศษ
อ้างว่าในวันเกิดเหตุไม่ได้ตั้งใจจะไปร่วมก่อเหตุฆ่า
แต่ว่านายย่าโกบเนี่ยชวนไปด้วย ตัวนายเพรียวพันธ์เนี่ยตอนนั้น
ก็ไม่รู้ว่าไปไหนล่ะแต่รู้ว่าออกทะเลนะครับ

ส่วนตอนที่นายอูมาตรถูกตีหัว
เพรียวพันธ์อ้างว่าไม่เห็นตอนเกิดเหตุ
โดยบอกว่าเขาทำหน้าที่แค่ขับเรือให้เท่านั้น
ก็ข้อมูลจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้ว
แล้วก็มีการสาวถึงผู้จ้างวานและผู้ร่วมขบวนการฆ่า

แล้วก็จะคลี่คลายคดีนี้ให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะตอนนี้ออกหมายจับไปสามคนแล้วนะฮะ